คุณผู้ชมค่ะถ้าเป็นคนยุคตั้งแต่ประมาณสักอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
ยังไงก็ต้องเคยได้ยินเพลงมอเตอร์ไซค์ห้าง
เพลงนี้ดังมากนะคะเป็นของคุณเชิดร็อกแสลงค่ะ
แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณเชิดจากไปอย่างสงบแล้วนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้เลย
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มารับศพค่ะ
บรรยากาศที่บ้านในตำบลแสลงโทน
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศกนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวนายบุญเชิดพรมประโคนวัยสี่สิบปี
หรือว่าเชิดร็อกแสลงนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เสียชีวิตแล้วจากอาการป่วยด้วยโรคตับแข็งค่ะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานข่าวออกมาเป็นข่าวด่วนเหมือนกันนะคะ
ว่าคุณเชิดเนี่ยอาการสุดหนักอย่างแรง
เพราะว่าจริงก็รักษาตัวมาพักหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามีเลือดออกทางปากออกทางจมูกแล้วก็ออกทางทวารหนักเยอะมาก
เลยนะคะ แล้วก็บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ คุณเชิดก็จากไปที่โรงพยาบาลรามคำแหง นายเสมือนและนางปืนพรหมประโคนพ่อและแม่ของคุณเชิดนะคะ
ก็ยังทำใจไม่ได้เลยกับการจากไปของลูกชาย
เพราะว่าบอกว่ายังไม่ทันได้ร่ำลาหรือว่าสั่งเสียอะไรเลย
ก็เตรียมรอรับศพลูกชายกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดค่ะ
คิดว่าศพน่าจะมาถึงเย็นวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
นางปืนแม่ของคุณเชิดนะคะก็บอกว่า
ช่วงที่ลูกล้มป่วยเนี่ยก็เดินทางมาเยี่ยมนะ

แล้วก็พอเดินทางกลับมาบ้านเนี่ยก็จะไปกราบไหว้
บนบานสารตาปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านทุกวัน

ส่วนนายเสมือนผู้เป็นพ่อก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
ทำใจไม่ได้จริงที่ลูกมาจากไปเร็วแบบนี้
ถ้าลูกรับรู้ได้อยากจะบอกลูกว่ารักลูกมาก
ที่ผ่านมาเชิดถือเป็นเสาหลักที่คอยดูแลพ่อแม่ช่วงที่มีงานเยอะ

แต่ระยะหลังเนี่ยลูกไม่ค่อยมีงานก็เลยไม่ค่อยได้ส่ง

แล้วก็ไม่คิดเลยว่าลูกจะจากไปเร็วขนาดนี้
ขอให้ลูกได้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
และถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีก

ก็คือการไปร่วมงานศพลูกนี่แหละค่ะ
ทีนี้นางสาวปาริชาติเจตนาภรรยาของคุณเชิดนะคะ

คุณเชิดได้พูดถึงโครงการสร้างหอระคัง
คืออยากจะสร้างให้วัดสาลาลอยในอำเภอเมืองบุรีรำค่ะ
อบเงินทุนให้วัดเบื้องต้นไปแล้วหนึ่งแสนบาท
ก็กำลังทยอยเก็บเงินมาสมทบให้ครบห้าแสนบาทนะคะ
ก็ไม่คิดว่าสามีจะอายุสั้นขนาดนี้
ตั้งใจว่าจะสารต่อความฝันของสามีต่อไป